เอามาดูชื่อแปลกกันหน่อยนะคะ
เป็นนายตำรวจสิบตำรวจโทนายหนึ่งสังกัดสภ.เมืองนครศรีธรรมราชท่านนี้ค่ะ

แต่จริงอะชื่อเขาคือเอออ
ชื่อสิบตำรวจโทเอออคำแป้น
เออไม่ใช่เออะอะอะก็ไม่ใช่อีกนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะอายุยี่สิบห้าปีค่ะเป็นผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
ปฏิบัติหน้าที่สายตรวจรถจักรยานยนต์เขตเจ็ด
เปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของที่มาของชื่อเนี่ยนะคะ
เอาดูประวัติกันก่อนเขาบอกว่าผมเนี่ยจบหลักสูตรศูนย์ฝึกอบรม
ตำรวจภูทรภาคแปดโรงเรียนนักเรียนในสิบรุ่นหก
บรรจุรับราชการครั้งแรกที่สพทุ่งใหญ่
ตอนนี้ประจำที่สพมนครศรีธรรมราชนี่แหละ
ส่วนชื่อเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไร
บอกว่าคุณพ่อเป็นบรรณรักษ์ประจำห้องสมุดอำเภอพระพรม
เป็นคนตั้งให้ตั้งแต่เกิดไม่เคยเปลี่ยนนะ

ค่ะเป็นบรรณรักษ์ประจำห้องสมุดคือพ่อเชี่ยวชาญด้านภาษา
เชี่ยวชาญด้านภาษาเหตุผล
เคยถามพ่อแต่พ่อไม่เคยบอกที่มาการตั้งชื่อ

แต่นามสกุลคำแป้นนะไม่ได้นามสกุลห่อหมกนะ
แต่เข้าใจว่าชื่อนี้น่าจะมาจากที่พ่อเป็นบรรณรักษ์
แหละแล้วก็พ่อมีความรู้เรื่องภาษาก็เลยน่าจะเป็นแบบนี้แหละ

เพราะเป็นชื่อที่พ่อตั้งให้
ครับเออซึ่งตรงกับบุคลิกของเขาอยู่แล้วที่บอกว่าผมเป็นคนง่ายๆไม่เคยขัดใจใครอะฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
มีความรู้เรื่องหนังสือมากอ่าชอบคำแปลกๆไอ้แบบนี้ครับอ่าเกเลย
ตั้งชื่อผมว่าเออโอเออโอแปลว่าเห็นดีด้วยนะครับเห็นดีด้วย
เห็นดีด้วย ครับแปลว่าเออตกลงเหมือน ต้นตานาตัวไปนะครับ
คือว่าเอออะไรแบบนี้ครับ อ๋อ นั่นแหละครับ แสดงว่าที่พอเรา
ตั้งชื่อให้นี่แสดงว่าบุคลิกของเราตั้งแต่เด็กดีเราน่าจะเป็นคนดี
ว่าเห็นด้วยเห็นดีกับ เป็นคนง่ายๆครับ เป็นคนง่าย
ได้หมดครับ เป็นคนง่ายได้หมด
เมื่อกี้คุณบอกว่าความหมายคือตกลงเห็นดีด้วยโอเคครับใช่ไหม
คือจะให้เปลี่ยนชื่อเป็นนายโอเคครับมันก็คงไม่ใช่
ก็เอออนะ เอออเอออแล้วกันดูเป็นไทยๆดี
ในโอเคครับนี่อาจจะเป็นฝรั่งไปนิดหนึ่งเนี่ยนะคะ
สิบตำรวจโทพานุมาตรโมราเป็นเพื่อนของ สิบตำรวจโทเอออ.
เนี่ยนะคะ มีความเขาบอกว่าก็ก็มองว่าแปลกเหมือนกันนะ
เพื่อนก็ชื่อแปลกดีมีความหมายดีซึ่งตรงกับบุคลิกยืนยันว่าตรงบุคลิกของเขาเลย
ที่สำคัญเพื่อนตำรวจที่จบรุ่นเดียวกัน รวมทั้งครูฝึกจดจำสิบตำรวจโทเอออได้ทุกคน
เพราะชื่อไม่เหมือนใครแน่นอนแหละแหมเชื่อว่าจำได้ทุกคน
จะไม่จำผู้หมู่ได้ได้ยังไงล่ะคะก็ในเมื่อชื่อแปลกขนาดนี้
ไปกับใครอะ เออไปกับเอออ จำได้เลยค่ะ